นาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับยังอยู่กับพวกเราในช่วงนี้ของตลอดข่าวเช้านี้
แน่นอนเราไม่ได้อยู่กันแค่สามคนในช่วงนี้พิเศษสุดอยู่กันสี่คนเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
อยู่กับเราแล้วครับอาจารย์พรพัฒนีสวัสดี
หมอกุ๊กไก่นั่นเอง
วันนี้จะมาคุยเรื่องของกรุ๊ปเลือดแต่ละกรุ๊ปว่ามีลักษณะนิสัยอย่างไร
ควรจะทำบุญแบบไหนรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วย

ว่าแต่ว่ากรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเลือดมีความสำคัญยังไงบ้างหมอไก่ในการทำงานในการใช้ชีวิตนะคะ
หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าองค์กรของประเทศไทยบางองค์
เขาจะมีการดูดวงหรือว่าดูโงเห้งใช่ไหมในการในการคัดคนเข้ากับเข้าเข้าคนเข้าเข้าทำงาน
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้ดูดวงหรือว่าดูโงเห้งนะ
แต่ว่า เขาจะดู กรุ๊ปเลือด ว่าคนกรุ๊ปเนี่ยเหมาะกับงานแบบไหน ไม่เหมาะกับ งานแบบไหน เขาดูอะไรคะอ๋อเหรอ ดูกรุ๊ปเลือดเหรอครับอ๋ อ ค่ะ

ใช่ค่ะ คือ จำแนกคนได้แบบเหมือนกับ เป็นแบบกว้างๆ ให้ว่าเอ๊ะเหมาะกับงานอะไรไม่เหมาะกับงานอะไร นะคะโอ้ นี่ ค่ะ ค่ะ ครับ อืม
ที่จะแบบพิจารณาได้ด้วยยิ่งประเทศไทยก็มีคนที่ทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นเยอะ
หรือว่าใครที่สนใจทำงานกับองค์กรญี่ปุ่นก็เยอะด้วย
เขาเป็นคนที่มีความมุมานะมากหากเขาปรารถนาสิ่งใดแล้วเนี่ย
สมมุติว่าเขาอยากจะแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเขาก็แบบทำเต็มที่เลย
ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเขาก็คือจะทำแบบทำแบบสุดตัวสุดใจเลย
เป็นคนที่แบบเกิดมาเพื่อคนอื่นโดยแท้เลย
ถึงแม้ว่าจะมีความมุ่งมั่นแต่ก็เป็นคนขี้สงสารแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นอยู่นะ
ชอบทำอะไรอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยก็ จะทำอยู่อย่างนั้น สมมติว่าชอบเล่นโยคะก็จะเล่นโยคะ ไปพักหนึ่ง นะ ค่ะ อืมใช่ ค่ะแขน ช้ำเลยวันนี้ มิน่าล่ะ
ตลอดเลย ขาดไม่ได้แล้วครับ เหมือนเป็นยาเสพติดเสพติดเลยแหละวันไหนไม่ได้เล่นมีอาการลงแดง ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเออแล้วมีอะไรอีกบ้างไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าหมดความ
นใจแล้วเนี่ย ก็จะแบบปล่อยทิ้งเลยทิ้งเลยแบบไม่หันกลับมามองอีก เลยนะอืม ใช่ ค่ะ ครับ

แต่จริงแล้วเป็นคนโลกส่วนตัวสูง

บางทีก็แบบไม่รู้เลยว่าแบบเออจริงคิดอะไรอยู่
น้องใบตองเนี่ยเป็นไบโพล่าป่ะครับเป็นคนสองบุคลิกหรือว่ายังไงฮะ

คุณรู้เหรอฉันคิดอะไรอยู่ตอนนี้คุณก็ไม่รู้ไง เป็นอีกมุมนึง
แล้วคุณจะดุผมทำไม ยังมีอีกหลายมุมนะแต่ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการ
ทำนายลักษณะนิสัยของคนกรุ๊ปบี คุณคุณชนะเลือกกรุ๊ปอะไรคะ เข้าถึงยากเหมือนกันเนาะคนกรุ๊ปบีเนี่ย โอ กรุ๊ปโออาจารย์
ไปเลย โอ้ยมีมีเกือบครบเกือบครบเลยค่ะ A B เบียร์ ครับ หมอไก่อะไรคะ เหมือนกันน้องใบตอง อะกรุ๊ปโอเป็น ใช่ค่ะ

กินแล้วก็ จริงจังกับเรื่องของการทำงานเพื่อสร้างครอบครัวสร้างแบบสร้างฐานะให้ตัวครับ

แล้วดูดีมากเลยนะครับตรงหมด
เป็นคนที่แบบเดาอารมณ์เขาเดาไม่ถูกเพราะเขาแบบไม่แสดงอารมณ์ออกมานะ
เป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบวุ่นวายเรื่องของคนอื่นและไม่ชอบให้คนอื่นเขามาวุ่นวายเรื่องของตัวเองนะ
คนกรุ๊ปนี้เป็นคนที่แบบว่าใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ ค่ะ
มีเหตุผลมากนะทำอะไรก็คือมีเหตุผลไปหมดนะดูภายนอกเนี่ยและดูเหมือนเขาเนี่ยเป็นคนแข็งแรง
แต่ความจริงแล้วเขาเป็นคนเปราะบาง โอ้ยแอบเปราะบางอยู่ข้างใน
ค่ะแบบนี้จะไปคุยกับใครคุณกรุ๊ปเลือดอะไรคะถามก่อน
ใช่จะได้รู้ว่าเราควรจะเข้าถึงเขาได้แค่ไหนนะถึงได้บอกว่ากรุ๊ปเลือดเนี่ยบอกนิสัยได้
แล้วถ้าเกิดกรุ๊ปเลือดเนี่ยบอกเรื่องของความรักล่ะคะอาจารย์

ใช่ค่ะใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขารักใครแล้วเนี่ยจะรักจริงรักตลอดไป

พื่อนไง ไม่มีแฟน อ่าฮะ อ๋อ อ้าว
เป็นคนที่แบบว่าเป็นเป็นนักแอบรักตัวยงเลยนะ คนกรุ๊ปอ๋อ ครับ
คนกรุ๊ปบีเนี่ยเวลาที่แบบว่ารักใครชอบใครก็คือจะไม่พูดตรง
แต่ว่าจะแสดงออกด้วยแบบท่าทีอาการอะไร
นางเอกเลยอะ ประมาณนั้น
เป็นคนที่ใจกว้างมาก ใจกว้างมากพอที่จะชอบใครหลายคน

เอาล่ะน้องใบตอง
คนกรุ๊ปโอเนี่ยประสบการณ์ความรักของคนกรุ๊ปโออาจจะแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่

ใช่ถ้าจากสถิติเนี่ยสี่กรุ๊ปเลือดเนี่ยกรุ๊ปโอเนี่ยโดนเยอะ
โดนเทเยอะ โอ้ทุกวันนี้แห้วเต็มบ้านแล้ว

คือไม่แสดงออกไม่พูดคือไม่รู้เลยว่าแบบรู้สึกยังไง

คือเขาไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของของอารมณ์สักเท่าไหร่นะคะ อ่า อืม
มัวแต่แบบมัวแต่มัวแต่มองมัวแต่อะไรอย่างนี้
หรือว่าบางทีก็แบบว่าแสดงออกในความรู้สึกแบบแปลก

อาจจะต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง

ใช่ก็บอกไม่ใช่รักก็บอกไม่รัก

ผมก็ว่าอยู่นะใครนี่ที่ปากตรงกับใจ
ชอบหรอกไม่ชอบหรอกเนี่ยแหละแปลว่าแอบคิด
ผู้หญิงก็เป็นบ่อยปากไม่ตรงกับใจ
ถ้าปากตรงกับใจก็แปลกแล้วคงจะต้องมีความ

ไม่เกี่ยววันนี้ก็ครบถ้วนนะเรื่องราว
เรื่องของนิสัยกับกรุ๊ปเลือดที่หลายคนอยากรู้

ขอบคุณหมอกุ๊กไก่นะคะมากเลยค่ะ